เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมดอกกล้วยไม้หายากเอื้องโมกพรุที่จังหวัดชุมพรค่ะ
เอื้องโมกพรุเนี่ยค่ะกำลังโอ้โห เต็มสวนไปหมดเลยคุณ
หนาแน่นขนาดนี้ออกดอกสีชมพูไปทั่วบริเวณป่าพรุสะยายชี
ด้านหลังของสำนักสงฆ์ถ้ำทงพื้นที่หมู่สามตำบลปากคลอง
อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรซึ่งป่าพรุแห่งนี้นะคะ
เป็นป่าพรุขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ด้านนายวิโรธศรีสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
บ้านถ้ำทงและนายบุญยังศรีสังส้มแพทย์ตำบลปากคลองนะคะ
ช่วยกันเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่ผ่านมา
ผู้นำท้องถิ่นและฝ่ายปกครองร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
หรือสจลวิทยาเขตชุมพรได้มีการศึกษาวิจัยอนุรักษ์พันธุกรรมพืชกล้วยไม้เอื้องโมกพรุ
ที่มีอยู่บนเนื้อที่เจ็ดสิบสองไร่เพื่อไม่ให้ศูนย์พันธุ์ไปค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าในโลกนี้เลยนะจะพบเฉพาะที่ประเทศจีนเวียดนามมาเลเซีย
อินโดนีเซียและไทยเท่านั้น ใช่โดยในประเทศไทยนะคะ โอ้น่าภูมิใจนะ
ก็จะสามารถพบเอื้องโมกพลุได้เพียงแห่งเดียวเท่านั้นก็คือป่าพลุสะยายชีแห่งนี้
แล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยซะด้วย ใช่ค่ะด้านแพทย์ตำบลปากคลองบอกว่า
เอื้องโมกพรุจะออกดอกตลอดทั้งปีแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าหนาวแบบนี้
ก็จะออกดอกห่างแบบประปรายส่วนในช่วงฤดูกาลระหว่างสิงหาคมถึงตุลาคมของทุกปี
จะออกดอกหนาแน่นมากกว่านี้หน่อยเป็นสีชมพูบานสะพรั่งไปทั่วเลย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาช่วยผลักดันส่งเสริมให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen in Thailand ด้วย สวยงามมากเลยนะคะ อ๋อนี่ไง
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีความอุดมสมบูรณ
แล้วก็พบกล้วยไม้เอื้องโมกพรุของประเทศไทยที่เหลือเพียงแห่งเดียวอย่างที่คุณชนะบอกนะคะ
ก็คืออำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ
ใครยังไม่เคยไปเห็นกับตาลองไปดูกันได้นะคะ
ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย
อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะไปเที่ยวกันได้
โอ้โหวันนี้เรานำเสนอหลายพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะจริงเลย นะครับ ใช่ ค่ะ